พระพุทธปฏิมาปางสายญาติแต่เดิมรู้จักกันในอีกชื่อว่าปางโปรดอสุรินทราหู
เป็นพระพุทธปฏิมาประจำวันอังคารที่มีความเชื่อในทางโหราศาสตร์ว่า
อังคารเป็นดาวแห่งการต่อสู้ซึ่งให้ความเข้มแข็งแก่เจ้าชะตา
ตามพุทธกำเนิดกล่าวว่าอสุรินทราหูจอมอสูรมีทิฏฐิสำคัญตนว่าร่างใหญ่โตกว่าพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้าจึงแสดงปาฏิหาริย์เนรมิตกายให้ใหญ่กว่าจอมอสูรในท่าประทับนอน
และได้แสดงธรรมโปรด จนอสุรินทราหูลดทิฐิอ่อนน้อมต่อพระพุทธองค์
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน